ไปกันหน่อยที่จังหวัดสุรินทร์มีการจัดแสดงช้างที่ยิ่งใหญ่
และไปชมศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านกันด้วยครับ
โอ้ยช้างมากี่ตัวช่วยนับที

นี่ครับช้างครับถ้าพูดถึงช้างก็ต้องไปที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับ
บริเวณตรงนี้เป็นสนามแสดงช้างที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เป็นการแสดงของช้างประจำปี สองพันห้า
ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมการแสดงช้างเนี่ย

คนที่มาคนที่มาชมการแสดงมาเป็นหมื่นเลยนะ
เรียกได้ว่าพอกับที่เข้าไปที่สนามราชมังคลาสี่หมื่นกว่า
ตอนไทยเจอจีนพอกันเลยทางสุรินฮะเขาเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
มาชมการแสดงช้างครั้งนี้ชมฟรี

อันนี้เรื่องจริงผมยอมรับ แล้วนี่ทำอะไร สวยกว่าดิฉันด้วยแหละเอาดี

ช้างเขาเก่งจริงนะมาเนี่ยนะตั้งร้อยห้าสิบเชือกครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็มาแสดงความน่ารักความฉลาดแสนรู้แบบนี้
แล้วนอกจากนี้ช้างยังเตะบอลด้วยนะ
จริงการแข่งขันช้างเตะบอลจะสนุกสนานขนาดไหน

จัดการ
โอ้โฮ

ทำเป็นเล่นไงมันน่ารักแสนรู้ไง

นี่นี่มีพ่นน้ำด้วยแล้วถ้าต้อง

ต้องยกช้างเข้าข้างสนามใครจะไปยก

เปย์ไม่พอต้องรถเคนแล้ว

เออบอกเลยนะว่าน้องเนี่ยนะลีลาไม่ธรรมดา

เออน่ารักจริง

ก็ยังมีการทำยุทธหัสถีที่ยิ่งใหญ่

การแสดงที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตา
รอคอยนทท.

ต่างประทับจิตประทับใจ
แป๊บนึงนะ ยอดทำไม เอ้า

ทั้งนี้ครับทุกฝ่ายก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของช้าง
อยู่คู่กับแผ่นดินไทยมาอย่างช้านานนะครับ

แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวชมกันแบบนี้นะครับ
ครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นปีที่หกสิบสามแล้วนะครับ
ก็เรียกว่าจัดกันมาอย่างยาวนานละที่สุรินทร์นะครับ

คุณดูการลงสีของน้องดิ สวยมาก เออนี่นี่โอ้ไม่ธรรม